มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอุบัติเหตุกันหน่อย
คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันต้องประกอบด้วยหลายปัจจัยนะ
ทั้งรถทั้งคนทั้งถนนหมดเลย

เกิดขึ้นกับลูกชายวัยสิบสามปี
เพราะว่าไปขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีการซิ่งแซงกับเพื่อน
ท้ายที่สุดมอเตอร์ไซค์ของลูกชายวัยสิบสามปี
ไปชนท้ายกับรถไถลากพ่วง
อาการตอนนี้ถือว่าหนักเหมือนกันนะคะ
แล้วดูคุณแม่ของเด็กชายมารุธคนหมั่นอายุ สิบสาม ปีสิคะ
คือร้องไห้ใจจะขาดอะค่ะ
เข้าไปกอดร่างของลูกชายเพราะว่าลูกชายบาดเจ็บสาหัส
จากการขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ไปพุ่งชนท้ายรถไถลากพ่วง
แล้วอาการคุณหมอบอกว่าตอนนี้เป็นตายเท่ากัน
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็คือบริเวณถนนสายสกลนคร
อยู่ในเขตพื้นที่บ้านคำพีที่อำเภอนาแก่

เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็จากการสอบสวนนายวิจิตรวังคพันธ์
เป็นคนขับรถไถนาพ่วงเนี่ยก็ให้การนะคะว่าได้ขับรถมาจากนา
กำลังจะกลับบ้านอยู่แล้วตอนนั้นเนี่ยก็มีภรรยามีลูกนั่งมาด้วยในรถ
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ของเด็กวัยรุ่นเขา
เขาขี่กันซิ่งมาสองคันนะคะคันแรกเนี่ยขี่แซงไปได้
แต่อีกคันนึงพุ่งชนท้ายรถของนายวิจิตรอย่างแรง
แล้วก็เป็นเหตุให้เด็กชายวัย สิบสาม ปีที่เป็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์

เจ้าหน้าที่ก็เร่งตรวจสอบเก็บหลักฐาน
แล้วก็หาสาเหตุโดยละเอียดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทีนี้พูดถึงคนพูดถึงรถไปแล้ว

ถนนสายนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นทางเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุ

เพราะว่ารถก็เยอะด้วยถนนมันแคบ
แล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะมันก็มืดอะ
อันนี้คือเป็นไฟจากของช่างภาพของเรานะ
เพราะว่าสภาพถนนจริงมันค่อนข้างมืด

ชาวบ้านเขาจะเรียกถนนเส้นนี้ว่าถนนร้อยศพ
ชาวบ้านเคยเรียกร้องมาเป็นสิบปีแล้ว

บอกว่าอยากให้หน่วยงานมาปรับปรุงมาแก้ไข
มาเพิ่มไฟส่องสว่างขยายช่องทางการจราจรให้หน่อย
แต่จากที่เรียกร้องมาก็ยังไม่มีการแก้ไข
ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่เขาสัญจรไปมานะคะ
เอามาดูอีกที่หนึ่งบ้างค่ะคุณผู้ชม
ที่ปฐุมธานีนะคะตำรวจสพคลองหลวง
ก็ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง
แล้วก็กู้ชีพบัวเพชรเข้าตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
รวมถึงช่วยเหลือนายพรชัยชัยเสนาอายุ สามสิบห้า ปี

นำตัวส่งโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ
ที่นายพรชัยบาดเจ็บสาหัส
เพราะว่าถูกนายอภิษฎศรีแก้ว
ซึ่งเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยกรุงเทพขับรถชน
ตอนที่นายพรชัยกำลังเดินข้ามถนน
บริเวณถนนบางขันหนองเสือมุ่งหน้าบางขันนะคะ
ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ตำรวจก็ได้คุมตัวนายอภิษฎ
คนที่ขับรถชนไปสอบปากคำ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นำข่าวนี้มาเสนอให้คุณผู้ชมจะได้ย้ำเตือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นการข้ามถนนหรือว่าการขับรถขับรา